ไปไหนไปเที่ยวทะเลค่ะ
สาวนี่นุ่งบิกินี่แซ่บติดตามกันนะคะ
รวมไปถึงข่าวนี้นะคะข่าวแรกของเราประเดิมกับเจ้าหญิงแห่งวงการ
พี่แอนทองผสมนะคะต้องบอกว่าตอนนี้พี่แอนเข้ามาจริง
รันวงการพระเอกดาวรุ่งนะคะนี่ฉันพูดไม่ผิดนะคะ
พระเอกดาวรุ่งคนไหนมาพี่แอนคว่ำปั๊บนะคะ
เล่นประกบโอ้โหโด่งดังมีชื่อเสียงกันหลายคนเลยล่ะค่ะ
จำได้ไหมเขาเล่นกับเจมส์จิรายุไง
ละครกับเจมส์ก็ว่าปังแล้วล่าสุดตามที่คุณผู้ชมเห็นภาพหน้าจอเลยค่ะ

ใช่ประกบกับรุ่นน้องนี่แหละค่ะฮอตสุดอย่างน้องกั๊บคณาวุฒิค่ะ

เดาไม่ถูกจริงว่าจะเป็นหนังแนวไหน

บอกเลยต้องบอกว่าเคมีแรงเวอร์นะคะพี่แอนเนี่ยบอกว่าเรื่องนี้รวมทุกอย่างที่พี่แอนไม่เคยทำในวงการ
เราก็พยายามคิดนะคะว่าพี่แอนเล่นมาทุกบทบาทเลย

เรียกว่าพี่แอนบอกนะคะบอกว่าพี่เล่นเรื่องนี้จบเนี่ยสามารถวางมือได้เลย
เพราะว่าทำงานครบสูตรแล้ว
ส่วนพระเอกรุ่นน้องน้องกราฟเนี่ยค่ะพี่แอนบอกเลยนะคะว่าเจอรับน้องเพื่อนๆและหลายพฤติกรรมแน่นอนค่ะ
แต่จะมาวิธีไหนต้องรอลุ้นกันค่ะ
เมื่อสักครู่พูดไปแล้วว่าพี่แอนจะวางมือ

เอ้าพี่แอนเอาจริงนะถ้าพี่แอนวางมือเนี่ยค่ะ
ตำแหน่งเจ้าหญิงในวงการล่ะคือตำแหน่งนี้พี่แอนคลองมาตั้งนานแล้วนะ
จะทำยังไงพี่แอนบอกนะคะบอกว่าตอนนี้ก็มีคนที่คิดแล้วล่ะค่ะ
ว่าเหมาะสมที่จะมารับตำแหน่งต่อเธอค่ะ
ซึ่งนั่นก็คือน้องยายาอุรัสยานางเอกรุ่นน้อง
คือพี่แอนเนี่ยอยากส่งมอบตำแหน่งนี้ให้นะคะ
แต่ว่าจะเป็นเพราะเหตุผลอะไรลองไปฟังกันหน่อยค่ะ
แอนจะมอบให้ยาย่าแล้ว นึกว่าจะจัดประกวดใหม่ ไม่ประกวดเลยส่งให้คนนี้ต่อเลยค่ะยาย่าน่ารักไง แล้วว่ายาล่ายาย่าเขาแบบจิตใจ
ทำแต่สิ่งดีแล้วเขาก็ตั้งใจทำงานอันนี้เรา

เพราะว่าเจอเขาบ่อยก็เลยเห็นเขาในทุกด้าน
ที่เหมาะนะแต่แอนแค่ไม่ได้ไปใกล้ชิดกับเด็กเหล่านั้นไง
แต่ย่าแอนเจอบ่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ย่าไม่กล้ารับหรอกแอนก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
ดูมีแซวกันด้วยนะคะ

ได้นะน่ารักเหมือนกัน
มาดูฝั่งพระเอกรุ่นน้องกันดีกว่านะคะ
พระเอกคนล่าสุดของพี่แอนก็คือน้องกั๊บคณาวุฒิเนี่ยค่ะ
เจ้าตัวยอมรับนะคะว่าตื่นเต้นมาก
เธอร่วมงานกับพี่แอนทองผสมคือรุ่นใหญ่
บอกว่าโอ้โหพี่ผมเหมือนฝันเลยอะ
คือตอนแรกฝันว่าจะได้เล่นหนังมันแบบอยากเล่นมานานแล้วค่ะ
แล้วไม่คิดนะคะว่าเรื่องแรกเนี่ยจะได้มาเจอแบบนางเอกเบอร์หนึ่งขนาดนี้ค่ะ
ไม่ใช่แค่หนังนะคะน้องกัฟเนี่ยต้องเจอตัวแม่ในละครด้วยนะคะ

งานนี้นะคะน้องกั๊บก็เลยถูกจับตามองอย่างหนักค่ะว่า
มาแป๊บเดียวเป็นลูกรักวิกพระรามสี่แล้ว

เออแบบนั้นนะคะเอาไปฟังน้องกั๊บกันหน่อยค่ะ
ถามว่ากดดันไหมก็นิดนึงครับผม
เพราะว่าพี่ ภายในช่องพี่ผู้ใหญ่ในช่อง
เขาก็อาจจะเห็นศักยภาพอะไรในตัวเรานี่แหละครับ
เลยเลือกให้เราเนี่ยได้มาทำในหน้าที่นะตรงนี้
แต่ว่าเราก็จะพยายามทำออกมาให้เต็มที่
เพื่อไม่ให้พี่ผู้ใหญ่เขาผิดหวังแล้วกันครับ
อันนี้ก็ไม่ไม่นะครับเพราะว่าเราก็
โอ้ไม่รู้เหมือนกันครับ

แล้วเวลาที่แบบเราได้เจอพี่หลายคนในช่องอย่างนี้ครับ

แล้วก็จริงน้องเป็นคนมีความสามารถนะ
ฝากติดตามน้องกั๊บคณาวุฒิด้วยนะคะ

ที่สำคัญเนี่ยค่ะเขาเป็นขวัญใจแฟนคลับเยอะมากทางประเทศจริง

ความสามารถน้องเขาก็มีด้วยเหมือนกัน

ไงแฟนมีผลงานอะไรรีทวิตตลอด
ติดอันดับหนึ่งทวิตเตอร์ตลอดเลย ใช่สุดยอด